แต่มีพักหนึ่งนะเปิดตัวผู้สมัครคนหนึ่งมา
ฮือฮามากเลยเพราะว่าผู้สมัครคนนั้นเนี่ยอ่า
สสกาญจนบุรีคือครูปรีชา
คราวนี้ครูปีชาบอกว่าจะขอสู้เพื่อหวยอีกครั้ง

ใครนะใครนะที่อยากได้หวยใบละแปด

จะได้ซื้อหวยอย่างมีความสุขเมื่อเลือกครูปรีชา
คุณครับหวยสามสิบล้าน
วันนี้พบอีกแล้วนะครับครูปรีชามาวันนี้นะครับ
มาสมัครว่าที่สสกาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ

รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ
ก็จะรณรงค์จะช่วยเหลือดูแล
โดยเฉพาะเรื่องของการขายหวยเกินราคา
ทุกคนจะซื้อหวยในราคาเท่าเทียมกันคือใบละ แปดสิบ บาทนะครับ
ยิ้มยังมีความสุข ซื้อหวยยังมีความสุข

ซื้อหวยอย่างมีความสุขแม่ครูปีชา
น้ำตาตกมาเพราะผจญทุกข์
เฉินคดีหวยอลละวนโอละเวงสามสิบล้านมา
ก็เอาเรื่องนั้นตั้งแล้วก็พักไว้ก่อน
แต่ณตอนนี้ค่ะจะชูนโยบายเด่นของตัวเองเลย
ครูปรีชาไคร่ครวนตัดสินใจนะ

พักไหนนะคะพรรคประชากรไทย

แล้วครูปีชาบอกว่าชอบพักนี้มาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กเลยอะ
เพราะว่าชอบคุณสมัครสุนทรเวช
ตอนนั้นเนี่ยท่านปราศัยครูปีชาก็ชอบมากเลยนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งพักนี้ใกล้ชิดกับประชาชน
ก็เลยอยากจะใกล้ชิดกับชาวบ้านอยากช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะคะ
เนี่ยนโยบายส่วนตัวก็คืออย่างที่บอกไปค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่นั่นเองว่าจะ ขายจะจะทำให้ราคา แปดสิบ บาทให้ได้ ครับ
นอกจากครูปรีชาแล้วนะ อีกคนนึงไหม
อีกคนนึงคือทนายตั้ม
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ
คู่ปรับอีกหนึ่งท่านของครูปีชา
ใช่โพสต์เอาไว้นะ ยินดีกับชาวกาญจนบุรีด้วยนะครับ ครับ
มีครูคนดังลงสมัครสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรด้วย
แต่ยังไงครูอย่าลืมนะครับเรามีนัดเดทกัน

มีนัดเดทกันที่ศาลอีกหลายคดีคิดถึงจัง
โอ้โหทนายตั้มนี่ประชดใช่ไหม นะฮะ

นะครับสำหรับครูปีชาที่เป็นผู้สมัครสอสอไปเล่นการเมืองซะแล้วนะฮะ